เคลียร์ ใช่ คือผมยาวมาก

นี่ฝันยังไม่ตื่นหรือว่าจินตนาการ

เออไว้ผมแบบนี้แหละยังไม่ยาวมาก
แต่ถ้ายาวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปตัด

กลุ่มช่างตัดผมที่จังหวัดเชียงใหม่

คราวนี้เขาไปอาสาตัดผมให้ใครฟรีนั้น
ไปดูกิจกรรมของเขาเลยฮะ

ที่สำคัญฟรีมีตังค์เหลือไปกินข้าวต่อ

ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
ที่เปิดบูธรับตัดผมฟรีให้กับประชาชน
ตลอดจนนักเรียนนักศึกษา
ไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงเข้ามาใช้บริการตัดผมได้เลย
อยากได้ทรงไหนช่างกลุ่มนี้ยินดีจัดให้จัดนักเจ้า

มาเดี๋ยวตัดตามแพทเทิร์นมีแค่ทรงเดียวให้เลือก
ไม่อยากตัดทรงไหนก็ได้
คุณสุภาษาลาอยากตัดทรงไหนบอกได้เลย
อยากได้ทรงที่เหมือนนางเงือก
มานั่งก็คือ ผมยาวคุณผม ผมมีอยู่แค่นี้ ผมยาว เคลียร์หลัง
ตอบผมตอบผมได้ไหมคะมีบริการตอบผมไหม

บอกว่าแนวคิดนี้เริ่มจากการบอกเล่าถึงความลำบากในวัยเด็กของนายเอกชัยจะคือ
ซึ่งเป็นช่างตัดผมคนหนึ่งในร้านซึ่งเป็นชาวเขาอยู่อำเภอแม่อายนะครับ
ผู้ที่มีความฝันอยากเป็นช่างตัดผมตั้งแต่เด็ก
จากตอนนั้นในหมู่บ้านไม่มีร้านตัดผมเลยสักร้านเดียว
เพราะว่าเป็นบนภูเขาห่างไกลใช่ไหมคุณ
ชาวบ้านใช้กันไกลตัดผมให้บุตรหลานเอง
ซึ่งทรงผมที่ตัดออกมาก็จะเป็นไงคุณเห็นไหมล่ะ
ก็จะไม่หน้าม้าก็จะเป็นอะไรตรงแบบนี้นะฮะไม่มีสวดไม่มีทรงนะครับ
ดังนั้นคุณเอกชัยเขาเลยมีความตั้งใจว่าสักวันหนึ่ง
ผมจะต้องเป็นช่างตัดผมให้ได้ แล้วก็มาตัดผมสวยหล่อให้คนในพื้นที่ให้ได้นะครับ
ดังนั้นนะฮะเขาก็เลยได้มีโอกาสเรียนตัดผมที่โรงเรียนสารพัดช่างจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนจะมาเป็นช่างตัดผมที่ร้านนี้พอคิดแบบนี้ก็เลยมีจิตอาสาให้คุณ
ก็เลยบอกเจ้าของร้านบอกว่าพี่ทำโครงการกันแบบนี้ดีไหม
เจ้าของร้านบอกโอ้โหผมก็คิดอยู่แล้วว่าจะทำแบบนี้แหละ ตอบรับเลยก็เลยเนี่ยแหละครับ ตอบรับเลย
กลายเป็นการเปิดบริการตัดผมฟรีให้กับนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปด้วย
ดีนะดีนะครับแล้วเขาบอกว่าทางร้านมีโปรโมชั่นด้วยนะ
ตัดผมหนึ่งครั้งแถมฟรีให้อีกสองครั้งด้วยนะฮะ
หมายถึงคนที่จ่ายตังค์นะ นะครับ ถ้าไปตัดที่ร้านนะ
โดยกำหนดให้สามารถมาตัดฟรีได้ตลอดทั้งเดือนและสามารถเปลี่ยนทรงผมได้หลายแบบด้วยนะครับ
เพราะว่าผู้ชายนะตัดหนึ่งครั้งน่าจะประมาณโดยเฉลี่ยน่าจะเดือนละหนึ่งครั้งเพราะว่าจะต้องเก็บส่ง

ผู้ชายนะพอตัดสั้นแล้วแป๊บต้องไปเล็มไง
จะมีลายมีจอมีอะไรออกมาก็ไปเล็งเขาก็ให้
ครั้งแถมสองคุ้มจริง